พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือตลาดนัดนิคมพัฒนากิโลเมตรที่สิบสองนะคะ
เป็นเหตุการณ์ตำรวจค่ะไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่นะขับ
รถหลบหนีกันมาตั้งแต่รอยต่อจังหวัดชนบุรี
หนีเข้ามาที่จังหวัดระยองชาวบ้านบอกว่าเป็นเหตุระทึกนะทั้งกลัวแล้วก็ต้องหลบกระสุนกันจ้าละวันนะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ

เร่งไล่ล่าอยู่นะฮะมีภรรยาของพ่อค้า
ค้ายาเสพติดแล้วก็ลูกอยู่ด้วยนะคะนี่ค่ะ
ลักษณะของรถกระบะคันนี้ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
หลงอยู่ในเขาวงกฎหาทางออกไม่เจอ
สงสัยจะไม่ชินเส้นทางนะคะ แล้วหาทางออกไม่ได้ตำรวจสุดท้าย
ตามไปติดติดนะฮะใช้ยุทธวิธีคือจอดรถขวางก่อนแต่คนร้าย
เนี่ยก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมลงนะคะตำรวจเขาก็เลยใช้ปืนเนี่ย
ยิงไปที่ยางรถยนต์ของพ่อค้ายาเสพติดรัวสักประมาณ แปดถึงสิบ นัด

จนกระทั่งยางรถของพ่อค้ายาเสพติดเนี่ยแบน
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
กรีดร้องทั้งวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนลูกหลงอะนะคะ
ดูสิรู้แค่นี้มันออกได้ไง

นี่มันแทนที่มันจะออกรูนี้มันกลับออกรูนี้

พ่อค้ายาเสพติดรายนี้ไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ง่ายนะคะ
ถึงแม้ว่าตำรวจจะยิงยางรถยนต์จนแบน

ขับรถออกจากตลาดจนกระทั่งรถเสียหลักนะครับ
พุ่งชนบารีเออร์แล้วสุดท้ายตัวเองก็จอดรถ